คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะความน่ารักของคู่ซีพี่น้อง
พิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดง
ป้องนวัดกับน้องจ๊ะสาวจ๊ะของเราเนี่ยแหละค่ะ
บอกเลยคู่นี้นะคะยิ่งร่วมงานยิ่งแบบว่าโอ้โหยิ่งซีเยี่ยมปึ๊ก

ช่วงหลังเนี่ยคลิปนี้คลิปนี้คือซ้ำเติมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เห็นแต่มีห่วงใยห่วงใย
ตัวพี่ป้องเองก็บอกผ่านพี่ออนนี่
นะคะผู้สื่อข่าวของเราว่าจริงก็ให้กำลังใจตลอดแหละทำเป็นแบบแซวขำนะคะ
แต่ว่าก็คือจริงปลอบน้องอยู่
ดำใจเขามั้ยหรือว่าไปซ้ำเติบมากเท่าไหร่
ป้องหน่อยค่ะ ดามใจเขาไหมหรือว่าไปซ้ำเติมเขา ซ้ำเติมอยู่แล้วรุ่นนี้ไม่มีดามใจครับ
ผมว่าไม่หรอกครับเวลาจ๊ะมาอยู่ทำงาน
น้องก็สนุกสนานเป็นคนเฮฮาและตลกอยู่แล้ว

รู้ว่ากล้องถ่ายทำไมจะไม่รู้ก็อำให้เขารู้แล้ว
เราแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเขาเข้มแข็งครับผมรู้เขาเขาสบายครับเฮ้ยโอเคเปล่าอะไรเงี้ยเวลาแบบ off record ก็เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนางก็ดูแบบ
เฮียห่วงตัวเองเหอะนางก็ด่าฉันกลับแบบนางก็ไม่ได้ว่าสลดอะไรเลยไม่มีสลดครับก็เฮียห่วงตัวเองเหอะเฮียเจ้าชู้ของเขา
ก็เลยเป็นการคุยแบบว่าเพิ่มพลังบวกให้กันสนุกสนานเป็นผู้หญิง
เก่งมากๆคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าน้องผ่านได้สบายครับ
ส่วนเรื่องนี้พี่ป้องขอมาแฉเอ้ยขอมาเคลียร์หน่อยค่ะ
หลังจากแววว่าตอนนี้อัพเลเวลนะคะเป็นพ่อสื่อ

มันเป็นยังไงไปฟังเฮียป้องกันหน่อยจ้า
เป็นกูรูจับคู่ให้เพื่อน กรรมเทพเหรอ
กรรมเทพเหรอมีมีคู่นึงนักข่าวสาวชื่อ

ทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงชงให้เขามารู้จักกันแค่นั้นเอง
เอาตัวเองให้รอดก่อนไหมเออไม่ต้องไปช่วยคนอื่นหรอกครับ
เฮ้ยนักข่าวสาวชื่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ชื่อ เออ

ป้องก็แค่ทำหน้าที่ในการแบบเออให้เขารู้จักกันส่วนที่เหลือก็

ต่อไปที่พี่ป้องจะแนะนำให้ก็พี่แจ๊กกะลีนนะ